คุณผู้ชมคะถ้าถามว่าทุกคนเกิดวันอะไรทุกคนน่าจะรู้วันเกิดของตัวเอง
แต่ถ้าถามว่าทุกคนคิดว่าทุกคนจะตายวันไหน

ไม่มีใครรู้นะว่าเราจะตายวันไหนแต่ว่าหญิงชาราวัยเก้าสิบเอ็ดปีคนนี้
เธอบอกเธอรู้ค่ะว่าเธอจะตายวันไหน
บอกกับลูกชายเธอว่าวันนี้แม่จะตายแล้วนะ

ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น
โดยที่ลูกบอกว่ากำลังป้อนข้าวแม่อยู่
แล้วอยู่แม่ก็พูดโพร่งขึ้นมาเลยว่าวันนี้แม่จะตายแล้วนะ
แล้วแม่ก็สำลักอาหารที่ป้อนออกไปแล้วก็หมดสติเสียชีวิตไปเลยค่ะ
ลูกชายคนนี้แหละค่ะที่กำลังป้อนข้าวแม่อยู่
ก็มาก้มกราบแล้วก็บอกลาศพแม่เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
แม่เขาคือนางมารสีคำสอนวัยเก้าสิบเอ็ดปีค่ะ
สำลักอาหารจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุดรธานีค่ะ
ผู้ชายคนนี้คือนายสุรัตน์ธรรมรงลหพันธ์นะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าแม่เขาป่วยเป็นโรคชรา
แล้วก็โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาร่วมสองปีแล้ว
เขาก็ทำหน้าที่ป้อนข้าวป้อนน้ำให้แม่ทุกวัน
เย็นเมื่อวานป้อนข้าวแม่อยู่อยู่แม่ก็พูดขึ้นมาบอกว่า

เขาก็พูดติดตลกกับแม่ไปว่าอุ๊ยแม่ไม่ตายหรอก
ยังพูดยังกินข้าวกินน้ำได้ตามปกติแบบนี้
ซึ่งอาหารเย็นวันนั้นเนี่ยเป็นข้าวสวยแกงจืดแล้วก็หมูยอค่ะ

พอหมดคำพูดปุ๊บเนี่ยแม่เขาก็สำลักอาหารแล้วก็อาเจียนออกมา

เขาตกใจมากเขากับภรรยาก็รีบโทรแจ้งกู้ชีพให้มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล

ซึ่งเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณประมาณเดือนที่แล้วเนี่ย
แม่มักจะพูดถึงญาติที่เสียชีวิตไปแล้วแทบทุกวัน
ก็เหมือนกับว่าเนี่ยเดี๋ยวญาติจะมาเอาแม่ไปด้วยแล้วนะ

เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าเออมันเหมือนเป็นลางบอกเหตุหรือว่าลางสังหรณ์

จากการสำลักอาหารญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตค่ะก็นำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีแล้วนะคะ